คุณผู้ชมครับไปดูกันที่จังหวัดน่านกันบ้าง
เราทราบกันดีว่าจังหวัดน่านเนี่ยเป็นเมืองที่เงียบสงบ
มีมนต์ขลังด้วยความเงียบสงบของพื้นที่
รวมถึงวัฒนธรรมต่างของท้องถิ่นเนี่ยนะครับ
แต่ว่าล่าสุดนี้ครับก็มีปัญหาเกิดขึ้น
ก็คือกรณีที่มีร้านคาราโอเกะบางแห่งเนี่ย
วันนี้เองครับกรมการปกครองร่วมกับฝ่ายปกครองนั้น
ก็บุกลงไปในพื้นที่ดังกล่าว
แล้วก็จับกลุ่มร้านที่กระทำการขัดต่อกฎหมายครับ
นายรณรงค์ทิพย์สิริผู้อำนวยการ
ส่วนกำกับและตรวจสอบสำนักการสอบสวนและนิติการ
กรมการปกครองนะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจ
กรมการปกครองร่วมกับพนักงานฝ่ายปกครองจังหวัดน่าน
และกำลังจากกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดน่าน
เข้าไปตรวจสอบร้านนวดใกล้เคียงกับโรงแรมฟ้าธานิน
บนถนนมหาวงอนันตวรฤทธิเดชนะครับ
จากการตรวจสอบร้านกาสลองและร้านบ้านแสนรัก
ซึ่งได้รับข้อมูลว่าร้านนวดทั้งสองแห่งเนี่ย
ปล่อยให้พนักงานนวดหญิงชักชวนลูกค้าซื้อประเวณี
ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เจ้าหน้าที่ก็ให้สายลับเนี่ยล่อซื้อบริการ
โดยนัดไปเจอที่โรงแรมฟ้าธานินครับ
พอพนักงานของร้านทั้งสองแห่งมาถึงที่ห้องเพื่อค้าประเวณี
เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม
พร้อมกับแจ้งข้อหาค้าประเวณีโดยผิดกฎหมาย
นอกจากนี้นะครับยังดำเนินคดีกับเจ้าของร้าน
ในข้อหาไม่ควบคุมดูแลพนักงานนวดหญิง
มิให้ค้าประเวณีหรือร่วมประเวณี
ซึ่งถือว่าไม่ดำเนินการตามมาตรฐานของสถานประกอบการ
ประเภทนวดเพื่อสุขภาพครับ
ซึ่งทางด้านของนายรณรงค์เนี่ยนะครับผู้อำนวยการ
จากทางด้านของฝ่ายที่เกี่ยวข้องจากกรมการปกครอง
ก็บอกว่าการปฏิบัติการของกรมการปกครองในครั้งนี้
เพื่อป้องกันไม่ให้สถานบริการฝ่าฝืนกฎหมาย
จนทำให้เสียภาพลักษณ์และขัดต่อศิลธรรม
วัฒนธรรมอันดีงามของจังหวัดน่าน
นอกจากนี้ครับเจ้าหน้าที่ยังได้ไปตรวจสถานบริการ
อยู่โดยรอบท่ากาศยานน่านนคร
เพื่อแนะนำข้อกฎหมายและให้ความรู้
เกี่ยวกับกฎหมายการค้ามนุษย์อีกด้วย

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ